ตามกันต่อกับคดีฆาตกรรมเศรษฐีนีสายบุญ
หมกตู้เย็นนะครับทางด้านตำรวจยืนยันว่า
ไม่ได้มีการทำคดีล่าช้าแต่ว่าคนร้ายเขามีการเปลี่ยน
วิธีการหลบหนีทำให้ต้องติดตามกันอย่างเข้มงวด

มาอยู่ในกรุงเทพมหานครแล้วส่วนคลิปเสียง
เรื่องของการสารภาพว่าใครเป็นคนทำนั้น

อาจจะเป็นการตั้งใจจะเบี่ยงเบนความสนใจของตำรวจหรือเปล่า
ทางด้านของพลตำรวจโทประจวบวงศุกร์ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้า
ก็ออกมาพูดถึงความคืบหน้ากับเรื่องของการติดตามตัวนายวิทูลตรีตบุตรอาศีตบุตร
เศรษฐีนีสายบุญหมกตู้เย็นที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งตอนนี้ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ภาคเหนือ
สืบสวนสืบทราบว่าก่อนหน้านี้หลบหนีไปกบดานที่มรยองและชนบุรี
และย้อนกลับเข้ามาในพื้นที่กรุงเทพมหานคร

ขณะที่คนร้ายหลังรู้ตัวว่าถูกตำรวจติดตามอยู่
ก็พยายามหลบหนีด้วยวิธีการที่เปลี่ยนแปลงไปมากมายครับ
และยังพบว่าพยายามติดต่อกับครอบครัวด้วย

ส่วนคลิปเสียงที่ถูกปล่อยออกมาเราเคยเปิดให้คุณผู้ชมฟังไปแล้ว
ต้องนำไปประกอบการทำคดี
แต่บุคคลที่ในเอ็มซัดทอดเนี่ยมีในต้นกับสาวธอมเนี่ย
บอกว่ามีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่าตอนนี้ยังตอบไม่ได้
เพราะว่าต้องรอพิสูจน์ให้ชัดเจนซะก่อนนะครับ เขารู้ตัวว่าเขาถูกตามอยู่ นะเขาก็พยายามที่จะหลบหนีนะครับแล้วอีกส่วนหนึ่งเขาก็พยายามที่ติดต่อกลับมาทางครอบครัวเขานะครับอันนี้เรา เราเราเราเร่งรัดการติดตามโดยใกล้ชิดอยู่ครับคนร้ายนะเขาก็เปลี่ยนวิธีการตลอดไปเรื่อยเพราะรู้ว่าการข่าวเราเนี่ยแหละเผยแพร่ไปเยอะเนี่ยเขายิ่งหลบหนีกัน
แล้วไปพบจอดทิ้งเอาไว้และแผ่นป้ายทะเบียนหายไป
ล่าสุดตำรวจเป็นตำรวจสืบสวนภูทรภาค๕
ได้มีการควบคุมตัวในธีรยุทธ์เขื่อนจันทึกไปสอบสวน
เพราะว่าตำรวจรถไฟเชียงใหม่ครับได้รับแจ้งมา
จากคนทำความสะอาดสถานีรถไฟเชียงใหม่

ไปพบป้ายทะเบียนเนี่ยเก้ากไก่จจสามเจ็ดหกเก้ากรุงเทพมหานคร
ไปถูกซุกอย่างผิดสังเกตคุณผู้ชม
อยู่ที่ห้องน้ำชายในสถานีรถไฟเชียงใหม่

คือนางสาววันนี้จิมระเจริญยิ่ง

ก็พบว่ามีนายธีรยุทธ์เอาไปทิ้งเอาไว้
ไปตรวจสอบระบบการจองตัวเดินทาง

ธิรยุทธ์นั้นนำแผ่นป้ายไปทิ้งในห้องน้ำ ยี่สิบแปด ตุลาคม
แผ่นป้ายทั้งสองแผ่นในห้องน้ำชาย
แล้วก็ใส่ในถังพักของชักโครก
ก็คือที่บริเวณน้ำที่เอาไว้เตรียมกดน้ำทั้งสองห้องเลยนะครับ
นอกจากนี้จากภาพวงจรปิดตอน สิบสามนาฬิกาห้าสิบสองนาที

จนกระทั่งสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีเข้ามาอีก

แล้วก็นำแผ่นป้ายไปทิ้งไว้ในห้องน้ำทั้งสองแผ่น
แล้วก็ออกจากห้องน้ำไปตอนสิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสองนาที
จากนั้นขึ้นไปที่รถไฟขบวนที่สิบ
เลขที่ยี่สิบเอ็ดเดินทางไปปลายทางคือเข้ากรุงเทพ
เรื่องต้นเขาบอกว่าเขาเนี่ยนะ
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีที่เกี่ยวข้องกับการฆาตกรรม
เนื่องจากว่าเป็นแค่ผู้รับฝากรถจากผู้ต้องหาเท่านั้น
พอรู้ว่าเป็นข่าวเป็นข่าวว่าอ้าวคนที่ฝากรถฆ่าคนตายเนี่ย
ก็กลัวขึ้นมาก็เลยเอารถไปจอดทิ้งในป่าที่ท้องที่ของอำเภอสารพี
แล้วก็นำแผ่นป้ายไปทิ้งในห้องน้ำที่สถานีรถไฟเชียงใหม่
แล้วก็เดินทางเข้ากรุงเทพมหานครแต่ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อว่าเขาจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ใช่ ทีนี้เมื่อเช้าเนี่ยดิฉันฟังพลตำรวจตรีพิเชษฐ์จิรนันติสิน นะฮะ
ก็เป็นผู้การเชียงใหม่ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้บอกว่า
เอาจริงคดีนี้ก็เป็นคดีที่สะเทือนขวัญแล้วก็กระทบกับความรู้สึกของประชาชน
ทีนี้อย่างเรื่องของคลิปเสียงอะค่ะซึ่งเบื้องต้นเนี่ยตำรวจบอกว่าคาดว่าคลิปเสียงนั้นน่ะ
เอ็มน่าจะกุเรื่องขึ้นมาเพื่อโกหกเมีย แล้วก็เป็นการเบี่ยงประเด็น ครับ
เพราะว่าเท่าที่ตำรวจตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็รวบรวมหลักฐานทั้งหมดเนี่ย
พบว่าคนร้ายตอนนี้ยังมีในเอ็มเนี่ยแค่คนเดียวอยู่ซึ่งชุดสืบสวนตอนนี้ก็พยายามไล่ล่ากดดันอย่างหนัก
เพื่อให้ได้ตัวเอ็มมานะคะตำรวจเข้าไปในพื้นที่ต้องสงสัยแล้ว
คิดว่าน่าจะได้ตัวไม่ช้าแต่อย่างหนึ่งที่ตำรวจกังวลเหมือนกันกังวล
ว่าเอ็มจะทำร้ายตัวเองเพื่อหนีความผิดคือกลัวถึงขั้นว่าเอ็มจะฆ่าตัวตายหรือเปล่าด้วยนะคะ
แต่ว่าเดิมทีเนี่ยสาวธอมบอกว่าจะออกมาให้ข้อมูลแต่ว่าล่าสุดก็หายเงียบไป
ยังไม่ได้มีการออกมาเปิดเผยกับตำรวจแต่อย่างใดนะครับ